พี่กำลังดูอีเจี๊ยบเรียบด่วนมันเขียนถึงว่าอะไรพี่อีก

บอกเห็นพี่หนุ่มกัญชัยท้าทายยั่วยวนยั่วเยาว์
ประกาศจังว่าถ้าบังเจี๊ยบไปออกรายการโหนกระแส
จะจ่ายเงินสดสามแสนห้าบวกเต้นระบำไก่โชว์
คนจริงอย่างหนูมีหรือจะยอมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

นะตั้งแต่สมัยข่าวชงข่าวเช้าชอบพี่มิ้ว

เอาสมมุติคนจริงเขาบอกไงคนจริงเขาไม่พูดมากเข้ามาเลย
ก็นั่นไง จริง ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือแบบ
ไปไปมาก็ไม่มาหรอก ไปออกแฉก็ได้
ไปออกแฉก็ได้เปิดหน้าเลย

อีบ้า พี่หนุ่ม เนี่ย
งอกแล้วนะแก่แล้วเนี่ยเราน่ะ

นึกออกป่ะ
โอเคนะเจี๊ยบแน่จริงก็มานะวันจันทร์

เดินผ่านสามพัน เดินผ่านสามพันออกรายการ

เนี่ยสามพัน อืม